ไปดูความคืบหน้าคดีฆ่ายัดถังครับ
ผู้หญิงชาวสุราชธานีถูกนำศพไปทิ้งที่เหวที่เขาศกจังหวัดพังงาฮะ
เจ้าหน้าที่ได้รับข้อมูลจากญาติบอกว่านี่เพิ่งจะคบกับแฟนใหม่
แฟนนุ่มได้ประมาณสักสองเดือนแล้วหายตัวไป
มีรถกระบะมารับที่บ้านครับ
ขอลูกอยากของลูกกลับบ้านกับแม่ แม่มารับลูกเลย ลูกกลับบ้านกับแม่
นี่คือความรู้สึกที่คุณแม่ระบายออกมาในขณะที่ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกสาวครับ
ตำรวจพานางพวงรัฐครับ
แม่ของผู้เสียชีวิตมาที่จุดพบศพที่เขาศกตะบนรมณีอำเภอกระโปรงจังหวัดพังงา

คุณแม่ท่านจุดทูบเทียนนะครับไหว้แล้วก็เรียกลูกสาวให้กลับบ้านทั้งน้ำตาแบบนี้
เจ้าหน้าที่พบศพนางสาวสุพัตรายอดแก้วหรือว่าคุณปูอายุสามสิบปีเป็นชาวสุราษฎร์ธานีเมื่อวานนี้ครับ
เธอถูกฆ่ายัดศพใส่ถังพลาสติกสีฟ้าขนาดสองร้อยลิตรแล้วนำมาโยนทิ้งไว้ข้างถนนนะครับ
ถังกลิ้งลงเหวไปลึกไปประมาณสามสิบเมตรครับ
จุดที่พบศพนี่เป็นรอยต่อจังหวัดพังงากับจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเนี่ยครับ

สภาพศพคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว สามถึงสี่ วัน
แล้วก็พบของใช้ส่วนตัวเนี่ยยัดไว้ในถังด้วย
ตำรวจคาดว่าผู้ตายถูกทำร้ายมาจากที่อื่นแล้วยัดใส่ถัง
ตอนนั้นคาดว่ายังไม่เสียชีวิตครับแล้วทิ้งศพเพื่ออำพลาง

ชนสูตรเบื้องต้นครับพบว่าศีรษะและท้ายทอยมีร่องรอย
การถูกทุบถูกทุบด้วยของแข็งแขนขวาเนี่ยหักผิดรูปครับ
ตำรวจสพกระโปงพาแม่ของผู้เสียหายไปดูถังสองร้อยลิตร
พอเธอชะโงกดูในถังเท่านั้นแหละเห็นรองเท้าแตะจำได้แล้วของลูก
ฉันเธอร้องโฮออกมาครับคุณผู้ชมฮะโอ้โห
ตำรวจนำเสื้อผ้านะครับแล้วก็ของใช้มาวางเรียง
เพื่อให้แม่ชี้ยืนยัน นางพวงรัฐบอกว่าลูกสาวหายตัวไป
ตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับมีรถกระบะอีซูซุมารับที่บ้าน
เคียนซาสุราธานีจากนั้นติดต่อลูกไม่ได้เลย
ตอนนั้นมีคนแจ้งว่าพบลูกที่นั่นที่นี่ก็ยังดีใจ
เดี๋ยวลูกคงจะได้กลับมาแต่ไม่คิดว่าจะมาเจอลูกในสภาพแบบนี้ครับ
มีรถกระบะที่ปลอนเงินมารับ อืม อืม

เขาเป็นคนไม่ค่อยสบายปวดท้องบ่อย
แล้วทำไมเขาถึงไม่กลับบ้านอะแม่

เป็นครั้งแรกที่เขาออกจากบ้านและไม่ติดต่อกลับ
มาฟังน้าของผู้เสียชีวิตบ้างคุณผู้ชมครับ

ว่าหลานสาวเนี่ยย้ายไปอยู่กับแฟนใหม่ที่บ้านทัพแปดอยู่อำเภอเดียวกันนี่แหละ
นะครับยังไม่ทันรู้เลยว่าแฟนเนี่ยชื่ออะไรนามสกุลอะไรบ้านอยู่ตรงไหน
แล้วที่หลานขาดการติดต่อไปเป็นเพราะอะไรครับคุณน้าครับ นี่แต่ว่าไปอยู่บ้านเกวนนั้นเขาแต่เกวนไม่นะแต่ว่าตลกกัน บ่อยๆไม่รู้ครับ
เข้าไปให้ไปต้องเรื่องการติดต่อนี้ไม่รู้เขาอยู่กับแควนหรืออยู่กับใครครับ บางทีก็ไม่กล้าไม่รู้ว่าหน่อยใจได้เพราะว่าญาติพี่น้องก็ห้ามว่าอยากขอบกับคุณนี่
ตำรวจนำหมายสารเข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งนะครับ
ตะบนบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราธานี
พบนางละเอียดเจ้าของบ้านและเป็นแม่ของนายสุคล
หรือว่าเขี้ยมอายุสามสิบแปดปีผู้ต้องสงสัยครับ
นางละเอียดให้ข้อมูลบอกว่าเจอลูกชายครั้งสุดท้ายเมื่อวานนี้
ลูกออกจากบ้านไปโดยไม่บอกว่าจะไปไหน
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแปดตรวจสอบรถกระบะอิซูซูสีเงิน
ทะเบียนจังหวัดกระบี่ของนายสุคล
ตรวจยึดกระสอบใส่น้ำยางพาราซึ่งลักษณะคล้ายกับที่เจอกับศพ
จากนั้นตรวจค้นบ้านไม่มีเลขที่อยู่ห่างไปประมาณสักสองร้อยเมตร
เป็นบ้านที่นายสุคน นะครับอาศัยอยู่ ในบ้านมีกลิ่นน้ำยาทำความสะอาดค่อนข้างรุนแรงครับ
จากการสืบสวนก่อนพบศพนะฮะนางสาวสุพัตราอยู่กินกับนายสุคล
ซึ่งจากการเข้าค้นเพื่อเก็บพยานหลักฐานที่อาจจะเกี่ยวกับการเสียชีวิตครับ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าจะรายงานต่อไปครับ